เรื่องของหมึกมาแล้วจ้าปลาหมึกมาแล้วจ้า

คือน้ำลายรอแต่จะกินลงหรือเปล่าก็ไม่รู้
และทั้งสองเหตุการณ์นี้ไม่ได้กินหมึกเลยนะ
ดูเรื่องหมึกย่างเป็นเหตุก่อนนะฮะ
ก่อนที่จะไปดูเรื่องของหมึกสดที่ฟองฟอดนะฮะ

ข่าวนี้เขาบอกว่าถือเป็นอุทาหรณ์
สำหรับผู้ที่ขับรถสัญจรไปในเส้นทางต่าง
และบังเอิญเจอร้านอะไรต่างข้างทาง

มันหิวเหลือเกินอยากจะลงไปซื้อ
แต่คุณครับอย่าคิดว่าการลงไปซื้อของคุณ

ก็เลยสตาร์ทรถทิ้งไว้หรือว่าไม่ได้ล็อกรถเนี่ยนะฮะ
เพราะโจรเขาก็ใช้เวลาแป๊บเดียวในการขโมยของของคุณ
คือคนขับรถตู้คันหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับรถตู้ไปนะฮะ
ริมถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรีขาเข้าพัทยา
บริเวณหน้าปั๊มปตทตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
คุณประจักษ์เคนคำเป็นคนขับนะฮะ
เขาบอกว่าเขาขับรถตู้โตโยต้าสีขาวชนบุรี
ซึ่งเป็นรถตู้นำเที่ยวขับมาสองคันนะ
คันแรกนี่คือเขาขับขนแต่กระเป๋าผู้โดยสารมา
กระเป๋านักท่องเที่ยวมาคันนี้ก็เลยไม่มีผู้โดยสารมาด้วย
ไม่มีนักท่องเที่ยวมาด้วยแต่คันที่สองเนี่ย
ก็มีนักท่องเที่ยวแต่ขับตามหลังมา ตัวเขาเองนะ
พอดีตาเหลือไปเห็นรถจักรยานยนต์
พ่วงข้างขายหมึกย่างแบบนี้อยู่ริมถนน
โอ้โหหิวแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจผู้โดยสาร

หมึกย่างไหมคะไม่ต้อง
บอกว่าพักรถไง อ่า พักรถนิดนึง
เพราะรถของผมมีแต่กระเป๋าของผู้โดยสารของนักท่องเที่ยวเขา
ไม่เป็นไรผมเลยขออนุญาตแวะซื้อหมึกย่างริมถนนสักนิดหนึ่ง
เขาขับรถเลยรถพ่วงหมึกย่างไปแล้วนะสักสามสิบเมตร
ก็เลยตัดสินใจจอดเพื่อจะลงมาสั่งหมึกย่างกินนี่แหละครับ

ซื้อเสร็จก็รีบเดินกลับไปที่รถ
ปรากฏว่าอ้าวเปิดกระเป๋าดูเปิดรถดูกระเป๋าสะพายสีดำที่วางอยู่เบาะข้างคนขับเนี่ยหายไปแล้วฮะ
ซึ่งภายในกระเป๋ามีเงินสด สามหมื่น บาท
รวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดเกือบหนึ่งแสนบาทครับ
สิบนาทีอะ เพราะว่าพ่อค้าปลาหมึกบอกย่างแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวจริงแล้วผมก็ถือเงินลงไปสองร้อยย่างเออซื้อปลาหมึกย่างพอซื้อปลาหมึกย่างก็เดินมาที่รถ ทั้งโทรศัพท์สองเครื่องแล้วก็กระเป๋าสะพายครับมีเงินอยู่ทั้งหมดและก็เอกสารทั้งหมดกระเป๋าสะพายคาด

แบบ สีดำอะครับสะพาย มีเงินอยู่ในนั้นประมาณสามหมื่น

เพราะว่า วันนี้ผมจะเอาไปเข้าธนาคารพอดีไง
แล้วก็จริงๆมันมีอยู่สี่หมื่นแล้วผม
เราจ่ายค่า ทำเบรกไปเมื่อวานนี้แล้วก็เหลือสามหมื่น
พี่ประจักษ์บอกว่าโอ้โชคดีนะ
มันไม่เอากระเป๋าและสัมภาระผู้โดยสารของผมไปหมด

เออกระเป๋าเนี่ยมันเป็นของผม
แต่ผมคิดว่าผมไปแป๊บเดียวเอง

โอ้โหทำไมโจรมันเร็วขนาดนี้นะฮะ
พี่ประจักษ์เขาก็เลยไปถามคนแถวนั้นแหละ
คนแถวนั้นก็บอกโอ้โหพี่

เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีรถบรรทุกพ่วง
โดนฉกโดนขโมยกระเป๋าเงินจากรถไปเหมือนกัน

เขาก็เลยฝากบอกตำรวจภูทรเมืองชนบุรีบอกว่า
ช่วยกันตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้หน่อยนะพี่ตำรวจ

เพราะว่าจะได้ไม่ไปก่อเหตุซ้ำกับคนอื่นอีกนะครับ
นี่ได้กลับไปแต่หมึกย่าง

วางอยู่แทนที่กระเป๋าที่หายไป

และตามหากระเป๋าและเอกสารที่สำคัญนะครับ